คุณผู้ชมครับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยพกมีดนะฮะยกพวกตามคู่อริอีกแล้ว
ตามไปถึงโรงพยาบาลอุบลรัฐที่ขอนแก่น
หลังจากมีปัญหากันหลังจากเที่ยวงานหมอลำมา
ขณะที่ตำรวจบอกว่ารู้ตัวหมดแล้วล่ะนะครับสำหรับคนที่ก่อเหตุนะฮะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลอุบลรัฐที่ขอนแก่น
จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นมีชายเสื้อดำนะครับเข้าไปทำร้ายวัยรุ่นที่บาดเจ็บสองคน
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยกันเอาไว้นะครับขณะที่ฝ่ายคนเจ็บ
ก็มีเพื่อนผู้หญิงคอยห้ามผู้บาดเจ็บเอาไว้เช่นกัน
เหตุเกิดเมื่อตีสี่ของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ภาพอาจจะมืดหน่อยนี่วิ่งออกมาแล้ว
คุณหมอสมหมายโชธปิยวัฒน์เวลานะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุข
จังหวัดขอนแก่นเปิดเผยบอกว่าช่วงเวลาดังกล่าว
แพทย์ประจำห้องฉุกเฉินรับตัวผู้ป่วยชายหนึ่งราย
มีบาดแผลที่มือเข้ารับการรักษานะครับ
จังหวะนั้นมีวัยรุ่นห้าคนครับมารถกระบะครับคุณผู้ชมมาจอดที่หน้าโรงพยาบาล
แล้วก็ลงมาพร้อมกับมีดครบมือนะฮะพยายามจะบุกเข้าห้องฉุกเฉิน
โอ้โหอุกอาจมากใจกล้าเหลือเกินนะครับกล้าในทางที่ผิด
แต่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเข้ามาระงับเหตุได้ทัน
แล้วก็ปิดล็อกห้องฉุกเฉินเอาไว้ไม่ให้กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว
เข้าไปก่อเหตุได้ โดยเมื่อตำรวจมาถึง
กลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดก็หนีไปขณะที่ผู้ป่วยอาการปลอดภัย
แล้วก็กลับบ้านได้แล้ว วัยรุ่นที่บุกรุกทั้งห้าคนนะครับ
ได้มอบให้นิติกรของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น

ตำรวจสภอุบลรัฐเนี่ยเปิดเผยบอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
ทราบว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมีปัญหาตั้งแต่ไปเที่ยวงานหมอลำ

โดยอีกฝ่ายเนี่ยออกมาดักรอที่ถนนบริเวณบ้านห้วยยางตะบนทุ่งโป่ง
แล้วก็ทำร้ายกันจนได้รับบาดเจ็บ
คือกลุ่มที่ถูกทำร้ายเนี่ยคุณผู้ชมแน่นอนครับมีน้อยกว่า
ก็เลยหนีสิหนีมารักษาตัวที่โรงพยาบาลอุบลรัฐนะครับ
หลังจากนั้นคู่อริก็ตามมาที่โรงพยาบาลอีก
ขณะนี้ตำรวจนะครับอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะฮะมาสอบสวนและดำเนินคดี